คดีที่สร้างความฮือฮาให้กับทั้งโลกสังคมออนไลน์
รวมถึงในเหตุการณ์ปัจจุบันจริงนี่ก็คือเรื่องของชาวญี่ปุ่น
ที่ศัลยกรรมนะคะแปลงโฉมถึงสี่ครั้ง
เนื่องจากว่าคนร้ายรายนี้นั้นเป็นคนร้ายข้ามชาตินะคะ
โดยมีการรวมกับเพื่อนมีการสร้างบัญชี
หรือว่าเปิดพอร์ตมาจำนวนกว่าห้าร้อยบัญชี
แล้วก็ซื้อในชื่อต่างกันไป
ในบริษัทของตลาดหลักทรัพย์นี่นะคะหลายแห่ง

เกิดความเสียหายกว่า สี่พัน ล้านบาทนะคะ
จากนั้นก็หนีกบดานมาอยู่ในประเทศไทยกว่า สิบเอ็ด ปี
แล้วก็ได้ศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงใบหน้า
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบนะคะ

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับได้ค่ะ
นายยาซูโอทาซึบากิทนายความและนักธุรกิจสัญชาติญี่ปุ่นนี้
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของทางการญี่ปุ่น
ในฐานความผิดช่อกงตลาดหลักทรัพย์
และอาชญากรทางการเงินข้ามชาตินะคะ
มูลค่าความเสียหายกว่า สี่พัน ล้านบาทค่ะ
ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับได้
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา

หลังจากที่หนีกบดานมาอยู่ในประเทศไทยนานถึงสิบเอ็ดปี
และได้ผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าเพื่อหลบหนีการจับกลุ่มค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กล่าวนะคะว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างให้ทางการญี่ปุ่นตรวจสอบเอกลักษณ์บุคคลของนายยาซูโอ
ตรงกับบุคคลตามหมายจับหรือไม่
แต่ว่าเบื้องต้นนั้นเอกสารหลักฐานก็สามารถระบุได้ว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงค่ะ
ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจึงได้ประสานยกเลิกหนังสือเดินทาง
พร้อมทั้งยกเลิกวีซ่าการขออยู่ต่อประเภทใช้ชีวิตบ้านปลายในประเทศไทย
ที่มีผลถึงหนึ่งกันยายนนี้ด้วย
เนื่องจากมีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมและเตรียมผลักดันกลับประเทศต้นทางค่ะ
ด้านพลตำรวจโทนัทธรพระสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าจากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาเดินทางเข้ามาพร้อมภรรยา
ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวชาวญี่ปุ่น
โดยเช่าคอนโดย่านสุขุมวิทย์เดือนละหนึ่งแสนบาทค่ะ
แต่ว่าเมื่อคดีในประเทศญี่ปุ่นเป็นข่าวดังในต่างประเทศ
จึงได้ย้ายไปเช่าบ้านที่ย่านมหาชัยเดือนละกว่า สามหมื่น บาทนะคะ
โดยพักอาศัยอยู่กับภรรยาชาวไทย
ส่วนผู้ประกาศข่าวชาวญี่ปุ่นนั้น
เจ้าหน้าที่ที่ตรวจนั้นก็ไม่พบตัวในวันที่ควบคุมตัวนายยาโซโอะค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่ได้เตรียมประสานขอข้อมูลจากสถาบันเสริมความงามต่างๆ
เนื่องจากเชื่อว่าผู้ต้องหาชาวต่างชาติที่หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยหลายราย
มีการศัลยกรรมในลักษณะนี้
ทั้งนี้ผู้ต้องหาก็ให้การยอมรับว่าเป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่ติดตามตัวจริงค่ะ
แต่ว่ายังไม่ขอให้ข้อมูลใดกับตำรวจไทย
โดยนายยาซูโอนั้นเคยทำงานให้กับบริษัทผลิตเครื่องจักรชื่อดังในญี่ปุ่น
ก่อนที่จะปั่นหุ้นของบริษัทในช่วงปี สองพันห้าร้อย
จากมูลค่า สองแสน เยน กลายเป็น หนึ่งล้านสองแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน เยนต่อหุ้น
แล้วขายหุ้นทั้งหมดจึงสร้างความเสียหายต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่น
เป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเยนหรือประมาณ สี่พัน ล้านบาทนะคะ
จากนั้นสมาชิกที่ร่วมขบวนการทั้งหมดก็ถูกตำรวจญี่ปุ่นจับกุมได้
ส่วนนายยาสุโอเองก็หลบหนีมากบดันในประเทศไทยค่ะ